ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมมีปฏิบัติการทลายบ่อนกลางเมืองเลยนะ
จับนักพนันมาได้เกือบห้าสิบคนครับ
เป็นทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแต่ปรากฏว่าบ่อนนี้สตรีคุมนี่
เพราะว่าคนเล่นเนี่ยผู้หญิงเยอะกว่าอีกนะ
ผู้หญิงสามสิบห้าคนผู้ชายสิบสี่คนแต่นี้เท่าที่จับมาได้นะสี่สิบเก้าคน
อยู่ในพื้นที่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ
แต่บ่อนเนี่ยจริงเปิดให้บริการโต๊ะสนุกเกอร์บังหน้าไว้เฉย

ตำรวจก็เลยคุมตัวทั้งหมดที่จับได้เนี่ยไปดำเนินคดีที่โรงพัก
สภ.เมืองนนทบุรีครับเห็นว่าลักลอบเปิดเล่นพนันทั้งเสือมังกร
ถั่วแยกแล้วก็ไพ่ป๊อกแปดป๊อกเก้าอะตอนเข้าจับกลุ่มเนี่ยก็เจอนักพนันเพียบ
แหมพอเจอตำรวจพ่อมาเว้ยวิ่งหลบหนีกันไปหมดเลยครับ
จับมาได้ไม่หมดครับได้แค่สี่สิบเก้าคนแล้วก็ยึดของกลางเป็นเงินสดเกือบ ห้าหมื่น บาท
ไพ่ห้าสิบเก้าสำรับ แล้วก็อุปกรณ์เล่นพนันอีกเพียบ มีการอายัดโต๊ะกระดานบอกแต้มอีกสามตัวครับ
แล้วก็แจ้งข้อหานักพนันฐานร่วมกันลักลอบเล่นพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต และคัดค้านการประกันตัวด้วยเนี่ยบรรดาของกลางที่ยึดมาได้
บ่อนแห่งนี้มีข้อมูลว่าเจ้าของ เป็นเจ้ทอทอทหารนะเจ้ทอเปิดเป็นบ่อนวิ่งมาจากที่อื่นครับ
ก็สลับเวียนเปลี่ยนไปเล่นที่อื่นที่นู่นที่นี่จะได้ไม่โดนตำรวจจับแต่แล้วก็มาโดนตำรวจบุกทลายได้ในที่สุดครับ